เนื่องเลยไหมล่ะผัวเมียเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ผัวเมาขี่มอไซค์ตามเมีย เมียเติมน้ำมันที่ปั๊ม อ่า
ผัวเมาเห็นเมียปั๊บบิดมอเตอร์ไซค์ชนเลยค่ะ

นี่เห็นตอนผลักอกตอนทะเลาะกันก่อนนะ เนี่ยลักษณะมาแบบนี้คุณผู้ชม เออ อา
ถามคุณผู้ชมแค่นี้ก่อนถ้าเกิดทะเลาะกันขนาดนี้
โดนผลักอย่างนี้เป็นฝั่งผู้หญิง
ผู้หญิงจะยังไงต่อหลังจากนี้ต้องให้
ต้องถามเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมีคำตอบเรื่องนี้ท้ายข่าวว่าผู้หญิงจะเอายังไง
บางคนเห็นบอกว่าโห เธอเธอ ทำฉันต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้ฉันไม่เอาแล้ว ผมก็เลยถอย หลัง มา
ฉันไม่ใช้ชีวิตอยู่กับเธอแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่ปั๊มน้ำมันนะคะอยู่ที่อำเภอบางพลีที่สมุทรปราการ
เกิดขึ้นช่วงบ่ายแล้วผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
พุ่งชนผู้หญิงตอนที่จอดเติมน้ำมันแล้วก็ช็อตที่เราเห็นเนี่ย
เห็นจากกล้องวงจรปิดนี่คือผลักอกด่าชี้หน้าเนี่ย
คนก็เห็นคนก็เข้ามาห้ามแหละโทรหาตำรวจให้ตำรวจมาระงับเหตุ
ทีนี้สายตรวจสพบังพลีเพื่อนของฝั่งผู้ชายเนี่ย
มาจับตัวแยกแยกแยกใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่านี่แหละผัวฉันเอง
ผัวฉันดื่มเหล้าทะเลาะกันแต่ที่บ้านพัก
ฉันไม่ไหวฉันขี่มอเตอร์ไซค์มาจะไปหาพี่สาว
ผัวก็ขี่ตามมาทันตอนนั้นน่ะจังหวะเธอแวะเติมน้ำมันพอดีเลยค่ะ
ฟังเธอหน่อยนะคะ ก็คือเมาใช่ไหม มันเมาแล้วหนูจะกลับมาอยู่ห้องหนูไม่ให้มันมาไง แล้วมันก็มาตามหนู มันก็เลยขับมาตามหนูไง มาก่อนใช่ แล้วมันก็ตามหนูมา หนูมาเติมน้ำมัน ก็คือเมาใช่ไหม
ฟังฝั่งหญิงแล้วฟังฝั่งผู้ชายหน่อยละกันค่ะ

เมาเมาหนักไปหน่อย
ก็เลยทะเลาะกับเมียคุณตำรวจ

ทีนี้ พอเจอเมียผมโมโหไง
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าใส่ค่ะ
ผมมาตามแฟนผมเฉยๆครับ รอแล้ว
เป็นได้ลงมือได้อะไรไหมลูก

ครับ ปกติทะเลาะกับแฟนบ่อยไหม

คบมากันปีกว่าแล้วครับ ปีกว่า

ถ้าเป็นผู้หญิงไปต่อไหมหลังจากนี้
ตำรวจพาไปปรับความเข้าใจกันที่โรงพักก่อน

พอปล่อยตัวปั๊บเอาไงดีนะนักข่าวคิด
โทรหาฝั่งผู้หญิงหน่อยดีกว่า

ใช่คุณผู้ชมตั้งสติแล้วฟังดีนะ

เพราะว่ามีคำตอบให้ฟังแบบสั้นมากๆ ลองดูค่ะ กินเหรอวันนี้

จะโทรมาถามว่าดีกันหรือยัง

ดีกันแล้วค่ะ เออ

ก็บอกพี่เคยบอกหลายครั้งแล้ว

คนเขานอนคุยกันเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็คุยกันรู้เรื่อง

แต่ยังไงก็ตามถ้าเห็นเขาไม่ดีกันทำร้ายกัน

มันก็เป็นเรื่องที่คนนอนคุยกัน นะครับ อืม